จะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะสำหรับรูปปั้นที่เหมือนประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติ นค่ะครับครับ
สำหรับของรัสเซียนะคะที่ถูกทำขึ้นมาจากช็อกโกแลตกว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัม
แล้วก็นำไปโชว์นะคะในเทศกาลของช็อกโกแลตด้วย
เดี๋ยวเราไปติดตามดูค่ะว่าจะเหมือนขนาดไหน

จะทานได้นะคะเพราะว่าทำจากช็อกโกแลตถึงเจ็ดสิบกิโลกรั
ถ้าเจ็ดสิบกิโลกรัมนี่ก็พอกับน้ำหนักคนเนอะ

ประธานาธิบดีรัสเซียนี่เขาน้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้นะ

ศึกษาทั้งส่วนสูงน้ำหนักจริง
และนี่ค่ะก็คือรูปปั้นขนาดเท่าตัวจริงของ นายวลาดิเมียร์ปูตินครับ

ซึ่งทำมาจากช็อกโกแลตที่มีน้ำหนักรวมถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัม
โดยมีรูปปั้นของเจ้า เจ้าคอนนี่นะคะ
สุนัขพันธ์ลาบาดอร์รีทรีฟเวอร์
ซึ่งทำมาจากช็อกโกแลตนั่งอยู่ข้างๆรูปปั้นผู้นำรัสเซียด้วย

ช่างปั้นก็เผยว่าก่อนที่จะลงมือปั้น
ได้ศึกษาข้อมูลจริงก่อนเกี่ยวกับประธานาธิบดีค่ะ
เช่น พวกของน้ำหนักส่วน สูง ก่อนล งมือปั้นค่ะ Президента Гуляєва Володимира
เพื่อที่จะให้รูปปั้นช็อกโกแลตนี้มีขนาดเหมือนตัวจริงมากที่สุด
โดยรูปปั้นนี้นะคะก็จะถูกนำไปจัดแสดงในงานเทศกาลช็อกโกแลต
แล้วก็คาดว่าจะกลายเป็นช็อกโกแลตที่ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานมากที่สุดค่ะ